พวกเรามากเกะกะกองถ่าย ช่วงนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะ
ในอ้อมกอดน้อยของแฟนบันเทิงไทยรัฐ
ค่ะเราจะไปตลอดเกะกงเกะกะตามกองถ่าย

พาไปดูใหม่ดาวิกาดีกว่า

ตัวจริงที่ไม่ใช่ภาพนิ่งมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวไปดูเกะกากล้องถ่ายกันเลยค่ะ ค่ะ เจอ
เจอแล้วดาวิกา ครับ ดาวิกากินข้าวไปแล้วด้วย ยังไม่เคยมีใครมาวัด รับไปเดี๋ยวนี้ วันนี้บุกมาหานางเอกคนสวยใหม่ดา
วิกานะจ๊ะเรามีความข้องใจและอยากรู้มากว่าเอวว่าเอวว่าเอวของนางยี่สิบ
สองจริงหรือเปล่า วันนี้ก็เลยมาพร้อม สายวัดจ้ะ
สายวัดที่เราจะเอามาวัด

เราจะเอาสายวัดมาวัดเอวน้องใหม่ดาวิกา
พิสูจน์กันเลยว่าเอวของน้องใหม่ ยี่สิบสอง จริงหรือเปล่า

นะ เจอกันนะจ๊ะดาวิ

พี่อยากรู้ว่าคุณดาวิกาเนี่ย

ก็น่าจะจริงนะครับเพราะว่าพี่เขาหุ่นดีแล้วก็ผอม

ยังไม่เคย บางครับ ใหม่ดาวิกาเอวบางจริงไหมคะ จริงเหรอ

เคยถ่ายรูปแต่แตะ ถ้าตอบกับสื่อก็คือหนูเอวบางกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าตอบกับตัวเองให้เตือนสติตัวเองก็คือพี่ใหม่ค่ะ วัดไหน Okay. วัดเอว วัดเอวได้

ไหมตูหรือเปล่า ไม่พอทำไมคะ ใช่เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่พอ ใหญ่กว่านั้น คุณพุทธคุณอยู่ใกล้ไหม

กามากสุด เพราะฉะนั้นคุณใหม่ดาวิกาเอวบางจริงไหม

อันนั้นก็บางไปแต่บางจริง

ไหม ไม่บาง ของผมหนาหนา หนาเป็นช่วง จริงเหรอ จริงเหรอแต่พี่ชอบ
สวยหมดเลย แดดออกค่ะแดดออก อืม อ่าฮะ ขอบ พี่กากินข้าวไปแล้วด้วย อะ

วัดให้ดูหน่อยเร็วมัน ยี่สิบสอง จริงหรือเปล่า

ไหน ยี่สิบสาม
เป็นเพราะอะไรเรากินมาแล้วหนึ่งใช่ไหม จริง ข้าวมา
จริงแบบถ้าตื่นมาฟริ้งฟริ้งแบนๆก็คือแบบ

คำนี้เป็นยังไงบ้างขอบคุณยังไงบ้างคะ